เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงนะคะที่สวนสันติชัยปราการ
คราวนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้น
เดี๋ยวดูเวลาอีกสักประมาณสิบนาทีจะเริ่มงานแล้ว

ดังนั้นบรรยากาศก่อนเริ่มงานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์
รายงานจากสวนสันติชัยปราการค่ะ

งานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทง
สวนสันติชัยประการในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ

ได้เริ่มจัดเตรียมซุ้มกิจกรรมสืบสารประเพณีไทยต่าง
ซึ่งจะมีทั้งการประดิษฐ์กระทงนิทัศกาล

เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวและประชาชน
ที่จะมาเข้าร่วมงานลอยกระทงในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ
บรรยากาศที่สวนสันติชัยประการในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เริ่มจัดเตรียมซุ้มต่างและดอกไม้ประดับโดยรอบบริเวณงาน
ซึ่งกิจกรรมจะมีขึ้นในงานสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อย

เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงในพื้นที่ต่างของประเทศไทย
และบริเวณตลาดย้อนยุคอาหารข้าวหวาน
ก็เริ่มมีผู้ค้านำวัตถุดิบมาลงบริเวณซุ้ม
เพื่อเตรียมขายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่จะมาร่วมงานในเย็นวันนี้ค่ะ
ด้านนางบุญเรือนสมวัดอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ชาวบ้านย่านบางลำพูเตรียมตั้งซุ้มจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
โดยเปิดเผยว่าได้มาเข้าร่วมประเพณีลอยกระทงที่นี่มากกว่าสิบปีแล้ว
ดีใจและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสารประเพณีลอยกระทง
โดยบอกว่าแม้จะเป็นการจำหน่ายอาหาร
แต่ก็ถือว่าผัดไทยเป็นอาหารของคนไทย
เป็นการเผยแพร่อาหารไทยเลิศรสให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วยค่ะ
และยังอยากให้ลูกหลานช่วยกันสืบทอดประเพณีลอยกระทงต่อไป
นานหลายปีแล้วค่ะเป็นสิบปีก็ว่าได้ตั้งแต่เริ่มมีสวนสันติ
มีงานกิจกรรมแล้วก็มาทุกครั้ง
เพราะเราเป็นชุมชนของ บางลำพู ประชาคมบางลำพู
กิจกรรมอะไรก็เราก็ต้องมาทุกครั้ง
ก็ดีใจที่เรา มีวัฒนธรรมเป็นไทยแล้วก็ทำแต่งตัวเป็นไทย
เราก็ท่านบอกว่าอนุรักษ์ ไทย แม้แต่มีสงกรานต์แล้วก็แต่งตัวเป็นไทย
มีแห่เหออะไรก็แห่เป็นเพลงไทย

ให้สืบสารแบบประเพณีคนไทยแล้วก็เหมือนอย่างโบราณอย่างนี้
ภายในงานวันนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตวิถีไทย
สำหรับอาหารเครื่องว่างชาววังจีบใบตองกรองมาลัย
กิจกรรมประดิษฐ์กระทงด้วยตนเองจากวัสดุธรรมชาติ
กิจกรรมแต่งกายวิถีไทยลอยกระทง
ขบวนแห่ลอยประทีบงดงามตามประเพณี
และมีการแสดงโขนรามเกียรติ์ซึ่งจะมีขึ้นในพิธีเปิดงานเวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้ค่ะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาเข้าร่วมงาน
สีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทง
สวนสันติชัยประการในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
สามารถมาร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โดยในเวลา สิบเก้า นาฬิกาวันนี้ก็จะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสวนสันติชัยปราการค่ะ